คุณผู้ชมไปดูอะไรที่มันฝึกสมองประลองปัญญาฝึกสายตากันหน่อยที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เพราะว่าชาวบ้านเขาไปขุดบ่อเพื่อที่จะสร้างที่เก็บน้ำ
แล้วก็ไปเจอต้นตะเคียนขนาดใหญ่คุณผู้ชม
ที่นี่แหละค่ะเขื่อนกักเก็บน้ำแก้มลิงตำบลสาลาขาวอำเภอเมืองสุพรรณนะคะ
หลังจากที่เขาได้ว่าจ้างผู้รับเหมามาตักดินมาขุดดินจะทำบ่อแล้ว
ก็ไปเจอต้นตะเคียนทองความยาวกว่าสิบเจ็ดเมตรนี่แหละค่ะ
ใดนั้นล่ะค่ะชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องลูกเด็กเล็กแดงก็มากันล้นหลามเลยนะคะ
โดยพนักงานขับรถแบ็คโฮที่เขาพบต้นตะเคียนทองเป็นคนแรก
ก็คือนายสมชายจันทร์เล่าให้ฟังบอกว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมานี่แหละ
ตนได้ตักดินลงไปในพื้นดินความลึกประมาณหกถึงเจ็ดเมตร
เพื่อที่จะทำโครงการแก้มลิง
บุ้งกี่รถแบ็คโฮเนี่ยก็ไปตักโดนของแข็งเขาเอ๊ะมันอะไรอะ

ลงไปดูด้วยตัวเองเลยปรากฏว่าเห็นต่อไม้ค่ะ
ก็เลยค่อยตักขึ้นมาพบว่าเป็นต้นตะเคียนทองท่อนยาวเลยนะคะ
คราวนี้ตอนที่ตัวเองกำลังจะตักขึ้นมาก็เกรงว่ามันจะหัก
เพราะมันดูแล้วมันท่อนยาวมากเลยนะ

ใช่ก็เลยจุดทูปบอกกล่าวว่าเออขออนุญาตตักขึ้นมานะ
ปรากฏว่าตักขึ้นมาได้อย่างง่ายดายไม่มีหักไม่มีเสียหายเลยค่ะ
แล้วที่น่าขนลุกก็คือในคืนนั้นเนี่ยนะคะ
ตัวเองได้ใช้มือถือถ่ายต้นตะเคียนทองเอาไว้

โอ้โหเนื่องจากว่าแบตหมด

เออเขาก็ถ่ายปกติแต่มันไม่ติดภาพอะมันเป็นภาพตอนกลางคืน
แต่ว่าตอนเข้านอนก็ยังไปฝันเห็นอีกนะ

ตอนเช้าก่อนจะไปทำงานก็เลยเอาพวงมาลัยมาไหว้มาบอกกล่าวอีก

แล้วก็ทราบว่าชาวบ้านนั้นจะมาทำพิธี
แล้วก็จะนำต้นตะเคียนทองไปเก็บไว้ที่วัดพระธาตุตำบลสวนแตง

ก็เลยตั้งใจจะนำรถแบ็คโฮลนี้มาช่วยในการขนย้าย
เผื่อว่าเจ้าแม่จะให้โชคให้ลาบกันบ้าง

เดี๋ยวจะช่วยกันยกไปไว้ที่วัดนะเนาะ
ใช่เอาไว้ให้ประชาชนได้มาสักการบูชากัน

ก็มาดูความแปลกความศักดิ์สิทธิ์ของไม้ตะเคียนทองอยู่มานานขนาดนี้

น่าจะติดไม้ตะเคียนแล้วอะค่ะ

มีน้องบงเขาบอกว่าเขาไปกับแม่นะ

แล้วก็ได้ยินว่าตะโกนมา

เออแล้วก็พูดตามที่เขาตะโกนนะเขาบอกเขาได้ยินเขาเห็นห้าเจ็ดอะไรอย่างนี้แหละ
ชาวบ้านเขาก็เลยแบบเออตามตามไปดูกันนะคะ
บางคนก็บอกกำลังเล็งเลยได้ยัง

มันก็ไม่รู้ไงแต่ละคนไงต้องใช้วิจารณญาณ
ว่าเออนี่เป็นข่าวคราวที่ชาวบ้านเขาเจอไม้กัน